คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ที่ชัยภูมิที่มีน้องนักเรียนหญิงชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงทำทีเป็นขอยืมโทรศัพท์มือถือ
กระชากโทรศัพท์มือถือล็อกคอแล้วลากเข้าป่าข่มขืนน้องเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจนสามารถจับคนร้ายได้
แต่คนร้ายอ้างว่าไม่ได้ข่มขืน คนร้ายอ้างว่าเป็นการสมยอม ค่ะ
ก็เป็นเพียงการกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นภาพว่าคนร้ายอะค่ะ
เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิปสีขาวดำผ่านไป
นี่คือถนนสายบ้านท่ากูบบ้านห้วยส้มป่อยที่อำเภอทรัพย์ใหญ่ชายภูมิ
แล้วมันคือวันที่เกิดเหตุเลยนะคะ แล้วตำรวจเนี่ยเห็นภาพนี้แหละ ค่ะ
แล้วก็แกะรอยจนรู้ตัวคนร้ายตำรวจสพท์ใหญ่อะนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบห้ากันยายนช่วงสามโมงเย็น
อย่างที่บอกว่าน้องนักเรียนหญิงชั้นมห้า เขาก็อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงมาขอยืมมือถือ
น้องเขาก็ตกใจเขาก็ไม่รู้เขาก็ยื่นให้อืมแล้วก็ผู้ชายคนนี้
ตามข้อมูลที่น้องบอกกับตำรวจก็คือรูปร่างผอมๆอายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าค่ะ
เจาะหูใส่ห่วงสองข้างเลยมีรอยสักรูปมังกรที่หลังที่แขน
ขู่น้องอะฉุดน้องเข้าไปในป่าตรงนี้แล้วก็ข่มขืนนะคะ
เอาเงินสดน้องไปด้วยพันหนึ่งเอามือถือน้องไปด้วย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปแล้วภาพนี้สำคัญ
นำมาซึ่งการจับคนร้ายเมื่อวานเนี้ยตำรวจสภ.ทรัพย์ใหญ่
ลงพื้นที่หาข้อมูลจนรู้ว่าผู้ชายในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
ชื่อว่านายธนุศักดิ์คำพรมหรือเน่งอายุยี่สิบหกนะคะ
เป็นคนงานขับรถบรรทุกกากมันสัมปะหลังของลานมันแห่งหนึ่ง
ในอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิพักอยู่บ้านกับพี่สาว
ในอำเภอหนองบัวระเวก็เลยตามไปจับถึงบ้าน
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่สภ.ทรัพย์ใหญ่
เจ้าตัวก็ยอมรับ บอกว่าก่อเหตุจริงแต่เขาอ้างว่าเป็นการสมยอม
เขาอ้างว่าไม่ได้ข่มขืนเขาบอกว่าก็ชอบตัวน้องผู้หญิงผู้เสียหายมานานแล้ว
เขาอ้างแบบนี้นะคะแล้วก็มาบอกว่าอยากจะขอโทษ
อยากจะแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่เกิดขึ้น
ไม่อยากให้เรื่องบานปลายกลายเป็นคดีความ
น้องไหมครับพี่ อยากรับผิดชอบครับ อยากรับผิดชอบมากกว่าครับ ผมไม่ต้องการให้เป็นปัญหาที่ครับ นี่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงนี้เองคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดนะคะจุดแรกก็คือที่หน้าบ้านของเยาวชนหญิงผู้เสียหายค่ะ
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าจอดรถจักรยานยนต์สังเกตการณ์อยู่ที่หน้าบ้านก่อน
จุดที่สองก็คือบริเวณที่ฉุดกระชากลากน้องผู้เสียหายเข้าไปในป่ายูคาลิปตัสนะคะ
จุดที่สามก็คือจุดที่ลงมือกระทำชำราว

จุดเจ้าหน้าที่ใช้เวลาทำแผนอย่างรวดเร็วค่ะ

เพราะเกรงว่าชาวบ้านที่เดินทางมาดูการทำแผน
อาจจะมีการรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเกิดขึ้น

ผู้ต้องหาไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะคะ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหากลับขึ้นรถ
พาไปโรงพักชาวบ้านก็ตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาด้วยความโกรธ
ได้คุยกับชาวบ้านที่มาดูการทำแผนชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย ดีใจ มากที่ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ค่ะตำรวจจับได้แล้วรู้สึกเป็นจั่งใดครับ
จับได้แล้วรู้สึกเป็นจังไดครับ ดีใจค่ะ ดีใจอยู่ที่จับได้นะ เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาบังคับจิตใจและร่างกาย

แล้วก็มีโทษตามพรบคุ้มครองเด็กเยาวชนและสตรี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิ
ค่ะ